เห็นเล่าเรื่องเด็กนักเรียนใช่ไหมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเกี่ยวกับเด็กนักเรียน
ไม่รู้น้องหนูตอนนี้น่าจะเรียนหนังสือกันอยู่
ต้องถามในมุมพ่อแม่ด้วยนะคะวันนี้เป็นวันแรกที่ปลดล็อกด้านหลังนี้เลย
ปลดล็อกไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนใส่ชุดปรายเวทไปเรียนได้หนึ่งวันต่อสัปดาห์
ก็มีการออกหนังสือถึงโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่งค่ะ
เกี่ยวกับการใส่ชุดนักเรียนและไว้ทรงผมของนักเรียน

ให้เด็กนักเรียนใส่ชุดปรายเวทมาเรียนได้หนึ่งวันต่อสัปดาห์
ทีนี้พอบอกด้วยนะในหนังสือ
ถ้าเกิดว่าไม่สามารถปฏิบัติตามได้
จริงสามารถใส่ชุดนักเรียนได้ตามความประสงค์ของเด็กเลย
เพราะว่าเรื่องนี้ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพทางร่างกายทางจิตใจ
คำนึงถึงอัตลักษณ์ความหลากหลายความเชื่อทางศาสนาแล้วก็เพศวิถีด้วย
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอย่างผู้ว่าชัชชาติเนี่ยนะคะ
ก็ให้เหตุผลเกี่ยวกับข้อกำหนดใหม่นี้
บอกว่าจะต้องกล้าทำในสิ่งที่ต่างจากเดิม
ทำอะไรใหม่ให้เด็กได้มีการคิดผู้ปกครองก็ได้มีส่วนร่วมด้วย
แต่อย่า ลืมนะ มัน จะต้องมี กรอบมี กติกา ประเมินถึงผล ดีผล เสียก็คงเป็นเรื่องที่คุยกันในภาพรวมอะคงไม่ลงรายละเอียดมากแล้วก็ มา ทำความรู้จัก กัน
แล้วถ้าเกิดสุดท้ายมันไม่ดีจริงก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน
อันนี้ยินดีที่จะรับคำติชมทุกเรื่องเลยค่ะ
นี่คือเป็นต้นเรื่องมานะคะ
ดังนั้นนักข่าวของเราไปดูหน่อยซิ

เอาไปกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยละกันค่ะ

เพราะว่าพอกรุงเทพมหานครมีประกาศปลดล็อกเรื่องเครื่องแบบชุดแต่งกายนักเรียนเนี่ยนะ

เท่าที่ดูด้วยสายตาก็ใส่ชุดนักเรียนมานะคุณบุ๊คเห็นไหม

ทางเด็กนักเรียนทางผู้บริหารทางครูต้องคุยกันก่อนว่า
ลูกจะใส่ชุดปรายเวทวันไหน
คือจริงที่กรุงเทพคริสเตียนมันก็เคยมีก่อนหน้านี้แล้ว
ไงที่เขาให้เด็กใส่ชุดปรายเวทมาโรงเรียนได้
แต่ว่าณวันนี้เนี่ยเด็กก็ใส่ชุดนักเรียนมาตามปกติค่ะ
ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วกัน

พอกรุงเทพมหานครบอกว่าให้เด็กใส่ชุดปรายเวทได้
วันต่อสัปดาห์คุณแม่คุณแม่รู้สึกยังไงคะ?

ความเหมาะสมนี่ สำหรับป้าก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะสมนะ
อยากให้ใส่ชุดนักเรียนเหมือนเดิม
ใจป้าน่ะเหมือนว่าเราคิดแบบ เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย

ย้อมผมอย่างนี้มันเหมาะไหม?

คือคุณแม่บอกว่าอยากให้มีกฎระเบียบเหมือนเดิม
ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็มีข้อบังคับของทรงผม

แล้วลูกแม่ใส่เสื้อหลักร้อยกางเกงหลักร้อย
ไปเจอเพื่อนเอ้าเขาใส่เสื้อแพงหลักพันหลักหมื่นแบบนี้
เด็กจะเกิดความต้องการอยากได้แล้วผู้ปกครองไม่มีกำลัง
อันนี้ก็เป็นประเด็นละเอียดอ่อนเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะ

โดดเรียนแล้วใส่ชุดประเวท
พอออกไปแล้วเราจะรู้ไหมว่านี่คือเด็กนักเรียน
ถูกไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณแม่เป็นห่วงนะคะ

แต่เรื่องที่ออกมานะคุณคือเด็กไม่จำเป็นต้องใส่ปรายเวทก็ได้
ถ้าคนไหนจะใส่ชุดนักเรียนหรือชุดพละก็ได้เหมือนเดิม